คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่อุบลราชธานีนะคะ
พ่อตาค่ะพ่อตาบอกว่าลูกเขยคนนี้มาเป็นชู้กับเมียผม

ถูกต้องไปคว้าปืนลูกซองยาวยิงลูกเขยจนเสียชีวิตคาบ้าน

โอ้โห ลูกสาวของผู้ก่อเหตุภรรยาของผู้ตาย
เขาบอกว่าพ่อเข้าใจผิดสามีเธอเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินขยันทำงานมาก
แล้วก็ช่วยแม่ทำงานก็เลยสนิทกับแม่จะมาเป็นชู้กับแม่ได้ยังไง
ลูกสาวบอกแบบนี้ ตายเลยค่ะตายคาบ้านเลยคุณผู้ชมค่ะ ยิงเขาตายแล้ว
ตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะไปจับกลุ่มพ่อตาที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
ในขอดอายุหกสิบเก้าแล้วนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานี
ใช้ปืนลูกซองยาวยิงนายประเทืองวัยสี่สิบแปดปีลูกเขยเสียชีวิตในบ้านเลยนะคะ
นี่ค่ะสภาพศพยังนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวอยู่เลยเป็นผ้าเช็ดตัวสีฟ้าลายโดราเอมอน
นอนตะแคงซ้ายแขนซ้ายปิดหน้าอยู่เลือดไหลเต็มเลยค่ะ
เลือดนองพื้นเลยนะคะนี่คือนายประเทืองผู้เสียชีวิตนะคะ
สภาพศพตามภาพกราฟิกนี้กระสุนปืนนะคะเข้าที่สะโพกซ้าย
ท่อนแขนซ้ายด้านล่างค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนะคะ
ถูกจับได้แล้วในขอดก็สารภาพคือในขอดไม่ได้หนีไปไหน
บอกว่าผมก่อเหตุนี้นี่แหละ เหตุการณ์มาเกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่ง ครับ
เดินออกจากบ้านลัดเลาะไปบ้านลูกเขยถือปืนลูกซองยาวไปด้วย
แล้วก็เห็นลูกเขยเพิ่งอาบน้ำเสร็จผมเนี่ยซุ่มอยู่เลย
พ่อตาบอกผมซุ่มเลยซุ่มอยู่ลูกเขยอาบน้ำเสร็จ
่งผ้าขนหนูผืนเดียวยืนเล่นโทรศัพท์อยู่บันไดหน้าบ้าน
พ่อตายิงใส่นัดหนึ่งค่ะจนลูกเขยล้มลง
หลังจากนั้นพ่อตาเดินกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดูสิคะแล้วก็ตำรวจก็มาจับ พ่อตาคนนี้บอกว่า
ลูกเขยมันหยามเกียรติผมเขาอ้างแบบนี้นะ
พ่อตาอ้างว่าลูกเขยมาเป็นชู้กับเมียตัวเองนะคะ
ก็คือแม่ยายอะค่ะ แล้วหาว่าลูกเขยคนนี้ยุแยง
ทำให้คนในครอบครัวแตกแยกกันทำให้ภรรยาผมเนี่ยต้องไปอยู่ที่อื่น
ข้อมูลตรงนี้ตำรวจบอกว่าโอ้โห มันก็เป็นคำให้การของผู้ต้องหานะ
ผู้ต้องหาจะพูดยังไงก็ได้แต่ผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
พ่อตาถูกดำเนินคดีนะโอ้โหข้อหานักเลย
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพห้าข้อหา
ครับฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะไตรตรองเลยนะคะ
เพราะพ่อตาบอกเองรับสารภาพเองว่าถือปืนไปดักซุ่ม
พอลูกเขยอาบน้ำเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำคือยิงเลยอะค่ะ
แล้วก็ข้อหาบุกรุกเคหาสถานเวลากลางคืนมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนนะคะ
ซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุหลายข้อหาเลยห้าข้อหาเนี่ยหนักทั้งนั้น
ทีนี้ค่ะ จากการสอบถามภรรยาของนายประเทืองนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ซึ่งก็คือลูกสาวของผู้ก่อเหตุนะคะเธอก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอไม่อยู่บ้าน
เธอออกไปทำธุระกลับมาอ้าวเห็นสามีนอนจมกองเลือดอยู่ค่ะ
แล้วโอ้โหคนก่อเหตุ พ่อเธอเองเธอบอกว่าพ่อเข้าใจผิด ครับ
เข้าใจผิดว่านายประเทืองสามีเธอมาเป็นชู้กับแม่เธอได้ยังไง
คือเขาสนิทกันแม่ชื่นชมนายประเทืองลูกเขยคนนี้เพราะขยัน
ทำงานดูแลครอบครัว พ่อเป็นคนอารมณ์ร้อน
ทะเลาะกับแม่จะทำร้ายแม่ตั้งหลายรอบที่แม่ย้ายออกจากบ้านไปอยู่บ้านญาติเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าพ่อนี่แหละทะเลาะกับแม่จะทำร้ายแม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าโอ้โห
สามีเธอมายุแยงหรือสามีเธอมาเป็นชู้กับแม่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งนั้นนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะก็ไปเจอทางครอบครัวกำลังจัดงานศพกันอยู่เลย
บรรยากาศโศกเศร้าจริงจริงคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
ทุกคนคือทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้เพราะมันเป็นคนในครอบครัวหมดเลยไงฮะ
ดูสิฮะเนี่ยร้องไห้กันแบบเนี้ย นางสาวบีภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
ถึงขั้นช็อกเป็นลมต้องส่งโรงพยาบาลอะ นี่ร้องไม่หยุดเลยนะ
เพราะเธอช็อกมากคนก่อเหตุคือพ่อเธอคนตายคือสามีเธอ
ทีนี้ค่ะภรรยาของในขอดผู้ก่อเหตุค่ะนางเออายุหกสิบห้าปี
ที่ในขอดกล่าวหาว่าไปเป็นชู้กับลูกเขยอะนะ อ่า
เธอก็บอกว่าโอ้โหเธอเนี่ยอยู่กินกับในคอร์ดมาจนมีลูกด้วยกันหกคนนะคะ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะในขอดก็จะทำร้ายร่างกายเธอกับลูกเป็นประจำ
ครับเพราะในขอดเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หึงมาก
เธอไปคุยกับใครก็ไม่ได้คุยกับใครปุ๊บไม่พอใจโมโหทุกครั้ง
โมโหทีไรเนี่ยนะโอ้โหจะทำร้ายร่างกายเธอกับลูกตลอดเลยนะคะ
นายประเทืองที่เป็นลูกเขยเนี่ยค่ะ เธอเนี่ยรักเหมือนลูก
เพราะว่าลูกเขยคนนี้ขยันมากช่วยเหลือเธอทุกอย่างเธอบอกว่าคือที่เธอทนไม่ไหว
หนีออกจากบ้านไปปล่อยให้ในขอดอยู่คนเดียวก็เพราะว่า ในขอดเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็อารมณ์ร้อนขี้หึงที่มาอ้างว่าเธอไปเป็นชู้กับลูกเขยเนี่ยนะ
ยืนยันเลยว่าไม่จริงนะลูกเขยเธอคนนี้เป็นคนดีมากค่ะ
เพิ่นก็เลย ว่าตูว่า
มักลูกเคยฉันก็ไปอยู่น้ำลูกคนนี้
เป็นหมอพยาบาลอยู่บ้านนุ่นสว่าง ตี้ลูกลูกนี่ก็ตี้ ลูกได้ก็ตี้เบิดพอคนนั้น แม่อยู่น้ำบ่ได้แม่ก็เลยหนี แม่เคยโดน

มียังก็บ่ให้ขายเขาขายนำก็บ่ให้

ก็สั่งมาตลอดเท่ากระเดียวนี่

โอ้โห คิดไปเอง
คนก่อเหตุเนี่ยพ่อตาเนี่ยคิดไปเอง

ซึ่งแหมอายุเขาก็ต่างกันเยอะใช่ไหม
คุณผู้ชมคะน้องสาวของผู้ตายบอกเลยว่า
พอรู้ข่าวตกใจมากรีบไปที่เกิดเหตุนะคะ
พอไปถึงเห็นพี่ชายนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
พอยิ่งรู้เหตุผลยิ่งโกรธว่าโอ้โห
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอตะขอดถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ถึงขั้นมาหาว่าพี่ชายเธอมาเป็นชู้กับแม่ยายเนี่ยนะ

เพราะว่าพี่ชายเธอเป็นคนดีจริง

ที่ผ่านมาพี่ชายเคยเตือนพ่อตาว่า
อย่าทำร้ายแม่ยายนักเลย
ตัวเธอก็เตือนพี่ชายว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย

พี่ชายตอบกลับไปว่าตอนนี้ก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้ว
ก็ต้องช่วยเหลือกันมีอะไรก็ต้องเตือนกัน
นี่ค่ะแต่กลายเป็นว่าพี่ชายเธอโดนพ่อตายิงตายอะค่ะ ไม่ชอบผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเขาก็ให้ความช่วยเหลือตลอดก็เคยเตือนอยู่ครั้งหนึ่งว่าระวัง จะจะโดนลูกหลงหรือว่าซวยแต่พี่ก็บอกว่าถ้าเราทำถูก
ต้องก็ไม่ต้องกลัว ถ้าแม่ไม่พึ่งเขาแล้วจะให้แม่พึ่งใคร อันนี้แกพูดถูก อันนี้เออใครให้เหตุผลน้องก็เลยยอมแล้วก็เออก็ก็จริงของแกยายอะแกไปพึ่งใครคนนั้นเดือดร้อน ด้วยความที่เป็นห่วงจะว่าเห็นแก่ตัวก็ใช่ ด้วยความเป็นห่วงผู้ชายเคยบอกค่ะว่า

เป็นนิสัยอย่างนี้อารมณ์ร้อนขี้หึง
ทำร้ายทุกคนแกไม่ค่อยชอบไม่ได้ดั่งใจคือดุ
ทำร้ายลูกเด็กสตรี
คนชะลาแกจัดเรียบ
ทำทุกคนไม่นึกว่าจะใจร้ายถึงขนาดฆ่า
บางคนมาเม้นเออสมควรตายแล้วน่าจะยิงยายไปด้วย

ทำไมเขาบอกว่าพี่หนูสมควรตาย
คือเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องในครอบครัวเรา
บางอย่างเราไม่สามารถที่จะพิมพ์ให้คุณรู้ได้ว่า
มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุ

บอกว่าในขอดเนี่ยนะก็ดีกับชาวบ้านนะคะปกติเป็นคนอารมณ์ดีพูดจาดีไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
เรื่องที่ในขอดทะเลาะกับภรรยาจนภรรยาต้องไปอยู่กับลูกอีกคนนึงที่บ้านหลังอื่นนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับผัวเมียทะเลาะกันนั่นแหละ
เวลาแบบออกจากบ้านไปก็ต้องไปอยู่กับลูกไปพึ่งลูกอะนะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมในขอดถึงไม่พอใจนายประเทืองซึ่งเป็นลูกเขย
แต่เรื่องที่ในขอดอ้างว่านายประเทืองที่เป็นลูกเขยอายุสี่สิบแปดคนนี้
ไปเป็นชู้กับภรรยาตัวเองที่อายุหกสิบห้าเนี่ยนะ
เพื่อนบ้านทุกคนยืนยันว่าไม่จริงนะคะไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนค่ะ บ่เป็นความจริง จะสิเป็นความจริงได้
คือถ้าฟังจากบุคคลรอบข้างทั้งหลายเนี่ย
แค่เรื่องอายุแล้วไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะแต่พฤติกรรมของผู้ตายเขาเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นด้วย ใช่ไหมฮะคือถ้ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจากกับคู่ไหนครอบครัวไหนหรือว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่คุณก็ไปฆ่ากันไม่ได้ ค่ะอืม โอ้โหถึงขั้นไปดักซุ่มเอาปืนลูกซองยาวไปดักยิงอย่างเงี้ยค่ะแล้วผู้ก่อเหตุอายุหกสิบเก้านะ ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลยนะคะ ใช่ไหม คุณ เออ คือคุณไปยิงเขาไม่ได้อะใช่ไหมกรณีแบบนี้นะครับ